ไปดูรายงานพิเศษกันหน่อยนะครับบางกอกซิตี้ฟอร์มแรงจริงๆสำหรับการแข่งขันฟุตซอลไทยแลนด์ลีกในฤดูกาลนี้
ไปดูกันหน่อยว่าอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยให้พวกเขานั้นมีฟอร์มที่ร้อนแรงแบบนี้เป็นเพราะอะไร
ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
บางกอกดรากอนอารีนาหรืออาคารกีฬาเวทหนึ่งศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นเขตดินแดง
ตี้ ที่นั่งบนอัฒจันทร์มุมนี้ กองเชียร์เจ้าถิ่นในนาม เอฟ ซี จวนเจียน ยึดพื้นที่เชียร์ทีมรัก
บางกอกซิตี้มีฉายาว่ามังกรเทพ
ตราสัญลักษณ์เหนือผืนธงสีดำและสีเหลืองสีประจำสโมสร
ได้ปรากฏเด่นตามริ้วธงที่โบกสะบัดตามจังหวะเพลงเชียร์ตลอดเกมการแข่งขัน
เกมยิ่งเดือดการเชียร์ยิ่งดุดัน
เพราะพวกเขารวมตัวจากความชื่นชอบสไตล์การทำทีมของต้นรังสรรค์กิยบัตร
สมัยเป็นผู้จัดการทีมสโมสรนนทบุรี
พี่ต้นมาซื้อทีมปุ๊บเอ้ยเรามีทีมของเราเองแล้วนี่หว่าอะไรอย่างนี้พี่
เราไม่ต้องไปพึ่งใครแล้วไงพี่เข้าใจไหมพี่
เพราะเราก็โซนนั้น
ก็คือเราตามผู้จัดการทีมมาพี่ต้นไปไหนเราไปอย่างนั้นนะพี่
ก็ขอให้ผู้เล่นตั้งใจให้ดีทำให้ดีที่สุด
พวกเราไม่ทิ้งกันพวกเรายังเชียร์อยู่ข้าง
พวกเรายังยืนอยู่ตรงนี้ เอฟซีจวนเจียนครับผม
ผลงานไม่แพ้ใคร เจ็ด นัดรวดตั้งแต่เปิดฤดูกาล
กัปตันทีมสโมสรบางกอกซิตี้เปิดเผยว่า
สิ่งสำคัญคือกำลังใจจากกองเชียร์กลุ่มนี้ที่ผูกพันเหมือนครอบครัว

เชียร์ผมมาตลอดครับจน เอฟ ซี จวนเจียนครับ

ถ้าไม่มีกองเชียร์ครับอาจจะไม่มีวันนี้ได้ครับ
ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้

เริ่มแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน